แชร์คลิปว่อนกันเลยทีเดียว
ฝั่งทางด่านของร่อมส้มเขาก็คงไม่พอใจแหละ
เมื่อเห็นภาพว่าเอ๊ะเมื่อวานคุณชาดาไทเศษเนี่ย
แบบโอ้โหอภิปรายดุเดือดมาก
แล้วปรากฏมีภาพว่าเดินไป
ตรงที่ก้าวไกลเขานั่งกันแล้วมีลักษณะเหมือนมือทำท่าชี้
ตอนนี้เขาออกมาแก้คือเขาออกมาบอกแล้วนะคะว่า
คือมันเกิดอะไรขึ้นไม่ได้ไปยืนชี้หน้าด่า
หรือไปว่าเขาไม่ได้ไปหาเรื่องแต่อย่างใดอย่างที่ใครหลายคนเข้าใจผิด
เป็นว่าสองประเด็นแล้วกันสำหรับกรณีคุณชาดานะครับ
เพราะว่ากรณีคุณชาดาตอนอภิปรายคนแรกก็ถือว่าเป็นการอภิปราย
เปิดสภาที่ดุเดือดพอสมควร
มีหลายจังหวะที่ทำให้คุณพิธาแล้วก็ก้าวไกลเขาสะดุ้ง
และมันมีประโยคนึงที่หลังจากนั้น
คุณพิธาจำเป็นต้องลุกขึ้นมาในการชี้แจงเพราะถูกพาดพิง
ถ้าคุณผู้ชมอยากจะฟังเสียงคุณชาดาแบบดุเดือด
เราย้อนรอยเรื่องนี้ให้ฟังกันนะครับ

เขาว่าขอออกกฎหมายใหม่ ยิงไอ้คน

คุก ดีไหม มันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว วันนี้เราอยู่ได้ด้วยสถาบันพระมหา
ผ่วงหาที่คุณวิทยาขึ้นมาพูดว่า
เป็นยังไงอย่าให้ผมไปคิดเลยว่าก้าวไกลอนาคต

ล้างหรือเปล่าทำไมท่านไม่ยอมสักนิด
ถอยสักหน่อยหนึ่ง คุณพิธาหันมาสะดุ้งนิดนึงนะฮะ
จังหวะหนึ่งนะยังมีอีกเสียงหนึ่งที่คุณชา
ไทยเศษเนี่ยได้ลุกขึ้นพูดฮะ
เมื่อวานที่คุณพิธาพูดขึ้นมาพูดว่าผมก็ไม่อยากให้จบ speech
นะเขาเก่งนะผมผมไม่ไปเถียงกับเขาแล้วครับ แต่ผมถือว่า ผมหาทางออกให้คุณแล้วคุณไม่เอาผมโกรธไหมผมโกรธครับโกรธว่าทำไมอะมันเป็นยังไงเนี่ยจะคอยอีกก้าวเดียวก็ถึงประเทศชาติบริหารประเทศชาติแล้วผมก็อยากให้เขา
โอ้โหนี่แหละค่ะเพราะว่าอะไร
การอภิปรายแบบดุเดือดของคุณชาดา
ก็เลยไปทำให้ทัวร์ไปลง
ว่าทำไมต้องดุเดือดอะไรกันขนาดนี้
เจ้าตัวก็เลยอธิบายแหละผมไม่ได้สนใจนะ
ที่ผมไปอภิปรายเดือดผมไม่เก็บคำพูดคนที่มาแบบวิภาควิจารณ์ผมหรอก
ทำตามที่เขาต้องการเมื่อวานผมก็เลยเดินออกมา
ห้องประชุมสภาตามปกติผมรู้ว่าทัวร์ลง
ก็บอกแบบนี้คุณชาดาก็ตั้งข้อสังเกตนั่นแหละค่ะ
สิบสี่ ล้านเสียงที่พรรคก้าวไกลเลือกตั้งมาคงไม่ใช่เพราะความรักอย่างเดียว
แต่เลือกเพราะโฆษณาชวนชั่วด้วยหรือเปล่า
ก็ต้องยอมรับว่ามันมีการประชาสัมพันธ์กัน
พรรคก้าวไกลมีสื่อโซเชียลในมือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

ลองฟังเสียงอีกบางช่วงบางตอนหน่อยค่ะที่อธิบายเรื่องนี้
รัฐบาลเสนอเรื่องขึ้นไปแค่นี้ แล้วก็บอกว่า
เอ้ย นี่พรรคร่วมต้องเห็นเหมือนกัน เมื่อวานที่คุณพิธาพูดขึ้นมาพูดว่าอย่างนี้ผมก็ไม่อยากเขาจบ speech นะเขาเก่งครับผมผมไม่ไปเถียงกับเขาแล้วครับ แต่ผมถือว่า ผมหาทางออกให้คุณแล้วคุณไม่เอาผมโกรธไหมผมโกรธครับโกรธว่าทำไมอะมันเป็นยังไงเนี่ยจะคอยอีกก้าวเดียวก็ถึงประเทศชาติบริหารประเทศชาติแล้วผมก็อยากให้เขาทำอยากให้
นี่เป็นนักข่าวของเราเองแหละค่ะที่โทรไปสอบถามพูดคุย
ว่าหลังจากโดนคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าอภิปรายดุเดือดเนี่ย

มันมีทั้งช็อตในสภาแล้วก็ช็อตที่นักข่าวเราโทรไปถามส่วนตัวด้วยนะ
คุณชาดาจัดหนักไปหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับ
ส่วนอีกภาพหนึ่งคุณภาพที่ประเด็นในโลกโซเชียลเขาไปแชร์กัน
บอกว่าคุณชาดาเนี่ยโอ้โหหลังจากอภิปรายดุเดือดแล้วคุณเนี่ย
เดินไปที่ที่นั่งของกลุ่มพักเก้าไกลเขา
จะเข้าไปหาคุณพิธานี่คุณชาดาที่นั่งหันหลังที่ยืนหันหลัง และมีจังหวะหนึ่งที่เป็นภาพ
คุณชาดาเนี่ยโอ้โห ชี้หน้า ชี้มือ ชี้นิ้ว ใส่สสก้าวไกล แล้วมันหลุดโฟหลุดเฟรมไปก็คือคุณพิธา จนกลายเป็นเนี่ยคุณประเด็นแหละฮะเนี่ย ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไปเท้าโต๊ะยืนแบบนี้คือเราไม่เห็นสีหน้าสีตาของคุณชาดานะ
ในภาพที่เท้าตรงเขาเรียกเคาน์เตอร์เนี่ยนะ
ไม่เห็นสีหน้าสีตาเลยไม่รู้ว่าสีหน้าสีตาเป็นอย่างไร
แต่มีคนเอาไปแชร์ในโลกโซเชียลบอกโอ้โห ไปลุยถึงก้าวไกล
ไปชี้หน้าไปด่าอะไรเขาอีกหรือเปล่านี่โซเชียลบอกแบบนี้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราโทรไปหาคุณชาดาเลยฮะ
ประเด็นนี้แหละครับว่าคุณชาดาตกลงคุณชาดาเนี่ยเดินไปด่าเขาอีกหรือเปล่า
คุณชาดาชี้แจง ว่า อย่างไร ในประเด็นที่เป็น ภาพถ่าย การที่วิญญูชนนะก็ สามารถแยกแยะ ได้ว่า เออ สาเห
ที่กำลังดราม่าอยู่ในโลกโซเชียลนะครับไปฟังเสียงคุณชาดาแล้วกันนะครับ
ผมลุกขึ้นพูดนะฮะบอกว่า มีคนพูดว่าพิธาไม่มีสิทธิ์โหวตในวันนี้ผมว่าใครพูดผมก็งงนะผมว่าใครพูด
ผมก็เดินไปถามเขาว่าใครพูดสสพูดหรือว่าใครพูดผมก็เดินถามว่า
ครพูดเขาบอกสวพูดผมก็เลยบอกว่าจำไว้นะผมก็พูดแล้วก็
ผมก็ชี้มือไปบอกว่าจำไว้นะ วันนี้คุณพิธามีสิทธิ์ลงมติแน่นอนโหวตเลือก
นายกก็ต้องคุณคุณพิธาแน่นอน แม้แต่ว่าคุณพิธาไม่มีสภาพความเป็นสสแล้ว คุณพิธายังเลือกมีสิทธิ์เลือกนายกเลยครับโหวตเลือกนายกได้เลย ผมก็บอกกับพรรคพรรคก้าวไกลอย่างนี้นะครับ แล้วผมก็เดินกลับมา อ๋อ
คุณก็ไปอธิบายแหละว่าที่ไปจริงคือไปบอก
ไม่ได้มีประเด็นแบบโมโหหรืออะไรยังไง
ไปต่อว่าหาเรื่องมันไม่ใช่ ภาพเห็นไม่ครบ
แล้วเอาจริงพอดูจากพอมันเป็นภาพเคลื่อนไหว
แล้วก็เห็นนะว่าคนที่นั่งกันอยู่ตรงพักเก้าไกล
ทุกคนก็หน้าตายิ้มแย้มหัวเราะแม้แต่คุณพิทาเองก็หัวเราะด้วยนะคะ
ใช่คุณชาดาก็เลยฝากบอกชาวโซเชียลด้วย
ผมไม่ได้ เดินไปหาเรื่องอะไรเขา ผมไม่ได้ เดินไปด่าเขา การแก้ไข มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง จึง แสดง วงเล็บ ใจเย็นๆ
แค่ไปพูดไปคุยไป ถาม ใน ฐานะ ของ สสในสภาด้วยกัน นายก รัฐมนตรี นายก รัฐมนตรี วงเล็บสี่ต้อง ซื่อสัตย์สุจริต